ถือว่าเป็นคดีที่สร้างความอื้อเฉาให้กับแวดวงข้าราชการเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุการณ์ปล้นทรัพย์
บ้านของประหลัดกระทรวงคมนาคมคือวันนั้นน่ะสมาชิกในบ้านน่ะ
ไปงานแต่งของลูกสาวเจ้าของบ้านทีนี้พอตำรวจไปตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะ
มันกลายเป็นว่าเอ๊ะมันมีพิรุษพิรุษที่ว่าเนี่ย
ทรัพย์สินต่างที่โดนเอาไปเนี่ยนะมูลค่าเป็นร้อยล้าน
แล้วบ้านของประหลัดกระทรวงคมนาคมมีทรัพย์สินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
คดีปล้นทรัพย์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพัน
ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด ซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ ย่านวังทองหลาง กลางกรุงเทพมหานคร
ซึ่งคนร้ายได้ทรัพย์สินจำนวนมาก
กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนคดีทุจริตและร่ำรวยผิดปกติของเจ้าของบ้าน
คือนายสุพศ ทรัพย์ล้อม ปลัดกระทรวงคมนาคมในขณะนั้น
เมื่อคนร้ายให้การสารภาพว่าได้ทรัพย์สินจากการปล้นบ้านนายสุพจน์ไปหลายร้อยล้านบาท
และยังคงมีเงินสดอีกจำนวนมากที่ไม่สามารถขนออกมาได้
คำให้การของคนร้ายแม้นายสุพศจะปฏิเสธและพยายามอธิบายว่า
เงินสดจำนวนมากที่คนร้ายสารภาพมีจำนวนเพียงห้าล้านบาท
และเป็นเงินสินสอดรวมถึงเงินที่เตรียมไว้สำหรับจัดงานแต่งลูกสาว
แต่ข้อมูลหลังจากนั้นที่ตำรวจสามารถติดตามเงินสดกลับคืนมาได้ถึง สิบแปด ล้านบาท

ทำให้นายสุพจน์ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีร่ำรวยผิดปกติ
ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
เริ่มต้นเข้ามาสอบสวนอย่างจริงจัง
และเริ่มพบข้อมูลทรัพย์สินจำนวนมากที่นายสุพจน์ไม่ได้ระบุเอาไว้ในบัญชีทรัพย์สิน
ที่ต้องแจ้งต่อปปช.ก่อนเข้ารับตำแหน่ง

ในที่สุดคณะกรรมการปปช.ได้มีมติเอกฉันท์ชี้มูลว่า
นายสุพจน์ร่ำรวยผิดปกติ
และสั่งอายัดทรัพย์เกือบ หกสิบห้า ล้านบาทที่นายสุพจน์ไม่สามารถชี้แจงที่มาได้
พร้อมส่งเรื่องต่ออัยการสูงสุด ยื่นคำร้องต่อศาลให้ยึดทรัพย์สินดังกล่าวให้ตกเป็นของแผ่นดิน
การพิจารณาและการต่อสู้คดีที่ต้องต่อสู้กันถึงสามศาล
เริ่มต้นวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลแพ่งได้พิพากษายึดทรัพย์นายสุพจน์และครอบครัวรวม สิบเก้า รายการมูลค่ากว่า สี่สิบหก ล้านบาท
แต่นายสุพจน์ยื่นอุทธรณ์สู้คดีและใช้เวลาอีกปีเศษในกระทั่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนให้ยึดทรัพย์นายสุพจน์ในข้อหาจงใจปกปิดทรัพย์สิน
และแก้ให้ยึดทรัพย์เพิ่มจาก สี่สิบหก ล้านบาทมาเป็น หกสิบห้า ล้านบาทจากทรัพย์สินที่ถูกตรวจพบเพิ่มมากขึ้น
อย่างไรก็ตามคดีนี้ไปสิ้นสุดที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เมื่อในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ได้พิพากษาจำคุกนายสุพจน์เป็นเวลา สิบ เดือน และสั่งห้ามดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเวลา ห้า ปี
จงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอันเป็นเท็จ
กรณีจงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท
สนับสนุนโดย กองทุนปปช.